ไปดูความคืบหน้าของคดีหลังจากที่เกิดเหตุเรือโดยสารในคลองแสนแสบระเบิด
บริเวณที่ท่าเทียบเรือวัดเทพลีลา

นะครับทางด้านของรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนั้นระบุว่า
ขณะนี้เองครับคณะทำงานที่ตรวจสอบสาเหตุการระเบิดนั้น
ได้ดำเนินคดีกับ หนึ่ง คือวิศวกร สอง คือบริษัทครอบครัวขนส่งจำกัดนะครับ
ในฐานที่กระทำการโดยประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นได้รับอันตรายครับ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานเปิดเผยถึงความคืบหน้า
กรณีที่เรือโดยสารของบริษัทครอบครัวขนส่ง สองพันสอง จำกัด
ซึ่งให้บริการเรือโดยสารภายในคลองแสนแสบนะครับเกิดระเบิดขึ้น
บริเวณท่าเรือวัดเทพลีลาซอยรามคำแหงสามสิบเก้าเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา
มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หกสิบเจ็ด คน
ในจำนวนนี้ สอง คนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ระบุว่าในเบื้องต้นคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงคดีดังกล่าว
ซึ่งมีพันธุ์ตำรวจเอกทวีรัฐศรีธวัฒพงศ์
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่เป็นหัวหน้า
แจ้งข้อหากับนายกวินสกาวจิตเจ้าหน้าที่วิศวกร
และบริษัทครอบครัวขนส่ง สองพันสอง จำกัด
ความผิดฐานกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นเป็นอันตรายสาหัส
ขณะเดียวกันก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ว่าเข้าข่ายมีความผิดตามพระราชบัญญัติ
การเดินเรือในน่านน้ำไทยพุทธศักราช สองพันห้า
กำหนดห้ามใช้แก๊สในเรือทุกประเภท
รวมไปถึงกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยหรือไม่

ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุด้วยนะครับ
ว่าหน่วยงานและผู้ที่เกี่ยวข้องควรจะร่วมกัน
ลงมาตรวจสอบกิจการต่างที่เกี่ยวข้อง

ในการใช้ชีวิตประจำวันให้มากขึ้นครับ